เป็นดาราทำมาหากินอยู่รวมไปถึงยอมใจอ่อนมาทำธุรกิจด้วยตอนนี้นะคะควักเงินกว่าเจ็ดหลักค่ะ

หล่อดูดีมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็มีแฟนคลับจีนบิน

หล่อขนาดนี้ตีเจมส์แบบนี้นะ
ใครจะอดใจไหวจริงไหมล่ะคะเจมส์
ผมเองก็รู้สึกว่าเราโตขึ้นด้วยแล้วแหละ

แล้วเราถึงเวลาที่จะรับผิดชอบอะไรได้มากขึ้นแล้วครับ

มีแฟนคลับแบบต่างชาติบินมาแบบเชียร์เราทุกงานอีเวนต์เลย
ก็ไม่ทุกงานอีเวนต์ครับบางท่านแบบ
แฟนคลับสมมุติมาจากไต้หวันมาจากจีน

เขามาเที่ยวอยู่แล้วแล้วก็ช่วงเวลาที่เขามาเที่ยวเนี่ย

เราก็รู้สึกเรารู้สึกดีใจนะครับที่ละครไทยไปถึงต่างประเทศ

แฟนคลับฮ่องกงคนที่พูดภาษาฮ่องกงได้

แต่ส่วนใหญ่ก็คือคุยภาษาอังกฤษ

ช่วงนี้ฮอตเหลือเกินขยายฐานแฟนคลับไปเมืองจีนแล้ว

ไม่เคยตรงไม่เคยเต้นคราวนี้ก็พัฒนาการ